ช่วงนี้โอ้โหหลายพื้นที่เจอฝนตกต่อเนื่องและมีน้ำท่วมเกิดขึ้น
บ้านเรามีปัจจัยทั้งเรื่องของร่องมรสุมพาดผ่าน
ในส่วนของภาคเหนือตอนบนของประเทศ
แล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกภาคอีสาน

รวมถึงในส่วนของภาคใต้มีมรสุมตะวันตกเชียงใต้พัดปกคลุมอยู่
ดังนั้นฝนตกหลายพื้นที่อาจจะต้องระมัดระวัง

เราก็ต้องย้อนดูในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ
น้ำท่วมในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู
โอ้โห ต้องมีการที่จะเร่งระบายน้ำกันยกใหญ่เลยนะครับ
เพราะว่าคลองในพื้นที่แม้ว่าจะระบายลงสู่ทะเลก็ตามนะครับ
แต่ว่าปริมาณน้ำแล้วก็ฝนที่มันตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
มันทำให้น้ำท่วมสูงเป็นเมตรนะครับ
นี่ฮะนิคมอุตสาหกรรมบางปูเจอฝนถล่ม
เมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม
เข้าสู่เช้าวันอาทิตย์นะครับตกหนักตลอดทั้งคืน
ถ้าเป็นคนนะลงน้ำไปก็เท่าหน้าอกนะฮะ
ถ้าเป็นรถเนี่ยแทบมิดหลังคาเลยนะครับ
ก็มีการแชร์ภาพความเสียหายให้คุณผู้ชมได้เห็น

ไปสำรวจตรวจสอบความเสียหายนะครับ
ทั้งรถที่จอดทิ้งไว้รวมถึงเครื่องจักรอุตสาหกรรม
โรงงานที่ถูกน้ำท่วมแบบไม่ทันได้เตรียมรับมือนะครับ
มีรายงานว่าบางโรงงานเสียหายนับสิบล้านบาทนะครับ
เมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาทีมข่าวของเราก็ลงสำรวจตรวจสอบ
ในพื้นที่คือน้ำเนี่ยมันก็ระบายออกทะเลไปบ้างแล้ว
ระดับน้ำลดระดับไปบ้างแล้ว
แต่ว่าจุดที่น้ำท่วมสูงยังสูงอยู่ประมาณอีกหนึ่งเมตรนะครับ

ทั้งสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมบางปูองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการปภจังหวัด
ทางกรมชมประธานทางทหาร
ก็เร่งใช้เครื่องสูบน้ำระบายน้ำโดยรอบนิคม
ออกสู่คลองสาธารณะแล้วก็ผลักดันออกสู่ทะเล

แต่ระดับน้ำลดลงไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
จริงในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมนะคุณจะมีคลองทั้งสี่คลองนะฮะ
แต่คลองที่บอกว่ามีประสิทธิภาพระบายน้ำลงทะเลมากที่สุด

เพราะว่าเรื่องของการก่อสร้างทั้งโรงงาน
เรื่องของสภาพพื้นที่เรื่องของการก่อสร้างที่พักอาศัย
ถนนหนทางต่างมันก็ไปขวางทางน้ำทั้งสิ้น
ส่วนบ้านเรือนประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
แต่ว่าบ้านหลายหลังก็ที่อยู่ใกล้กับคลองระบายน้ำ
ยังคงได้รับผลกระทบจากปริมาณน้ำที่ล้นทะลักเข้าไป
จน เข้าของทรัพย์สินภายในบ้านเนี่ยพังเสียหายเหมือนกันนะครับ
ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ทีมข่าวลงสำรวจพื้นที่กันอีกครั้ง
พบว่าระดับน้ำเริ่มลดระดับลง
ก็ลดลงไปเหลือ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนแล้ว
รถพอจะเคลื่อนที่ได้แล้วนะฮะรถเล็กพอจะสัญจรได้แล้ว
โดยเฉพาะที่ถนนพัฒนาหนึ่งนะครับตั้งแต่ช่วงซอย สิบสอง ถึง สิบสี่
ก็รถค่อนข้างจะผ่านได้รถเล็กก็ต้องขับด้วยความระมัดระวังนะครับ
ส่วนบริเวณถนนพัฒนาสองรถยนต์เล็กสามารถวิ่งได้ตลอดครับ
ในเขตประกอบการเสรีซึ่งเป็นโซนโรงงานชั้นในเนี่ย
พบว่าน้ำยังคงท่วมสูงเข้าได้เฉพาะรถใหญ่รถบรรทุกรถยกสูงเท่านั้นครับ
ส่วนโรงงานหลายแห่งที่ไม่ได้อยู่ในเขตประกอบการเสรี
ยังปิดทำการขออภัยยังคงเปิดทำการอยู่นะฮะทำการได้ปกติเลย
ทีนี้ถามว่าพนักงานหนุ่มสาวโรงงานเข้าไปยังไงครับก็ต้องลุยน้ำเข้าไป
ค่อนข้างยากลำบากแล้วก็มีรถของเจ้าหน้าที่ทหารคอยช่วยเหลือดูแลอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่จากทางสำนักงานปพสมุทรประการจิตอาสารวมถึงทางบริษัทต่างๆ
ระดมรถยกสูงแล้วก็รถบรรทุกหลายคันเข้ามา
เพื่อที่จะเป็นรถในการที่จะขนส่งรับส่งพนักงานนะครับ
ขณะที่เทศบาลบางปูเองแล้วก็อบจสมุทรปราการ
ได้นำเครื่องสูบน้ำเข้ามาติดตั้งเพิ่มเติม
เพื่อเร่งระบายน้ำออกสู่คลองสาธารณะแล้วก็ออกสู่ทะเลต่อไปนะครับ
เทศบาลตำบลกบินจังหวัดปราจีนบุรี

น้ำได้ไหลเอ่อล้นตลิ่ง
เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างรวดเร็ว
ทำให้ประชาชนบางส่วนนะคุณบอกว่าโอ้โหหนีไม่ทันนะ

ขนย้ายทรัพย์สินไม่ทันนะครับ
แล้วก็ถูกน้ำท่วมทรัพย์สินเสียหาย
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่สำรวจระดับน้ำ
ระดับน้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะฮะ
โดยกรมชมประธานได้นำเครื่องผลักดันน้ำจำนวนแปดเครื่อง
ทำการติดตั้งที่บริเวณสะพานต้นแม่น้ำบางประกง

ขณะที่โครงการชมประธานปราจีนบุรีนะครับ
ทำการเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มเติม

เข้าพื้นที่การเกษตรเฉลี่ยวันละสามล้านลูกบาทเมตร
เพื่อเป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมนั่นเองนะครับ

ช่วงวันนี้ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม
อย่างที่บอกบ้านเราจะมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ

ภาคเหนือนะคุณนะร้อยละ ประมาณ หกสิบ ของพื้นที่ ภาคอีสานร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ ภาคกลางร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับ ภาคตะวันออกก็หนักเหมือนกันร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่นะครับ ใช่
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่

ที่เหลือก็จะ หกสิบถึงแปดสิบ ขึ้นทั้งนั้นเลย ระมัดระวังเรื่องฝนตกหนักสะสมเรื่องน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็เรื่องน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ ส่วนคุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่บางปูอยู่ที่ปราจีครับ ครับ
ข้อความมามารายงานเรื่องเกี่ยวกับสภาพน้ำได้
หรือว่าพื้นที่อื่นประสบพบเจอปัญหาฝนตกน้ำท่วมยังไง